มาดูหลวงพี่รูปนี้ตกดึกก็ต้องไปทำกิจของสงฆ์ในห้องน้ำ
แต่ปรากฏว่าไฟดับ ไฟดับปุ๊บเห็นอะไรอะไรดำๆว่าอะไรดำๆวะส่องไฟฉายดูเป็นตัวนี้ฮะ อ๋อ

เข้าซ่วมมาแล้วคุณผู้ชมเจอมาแบบนี้ครับไม่กล้านั่งยองเลยฮะ

เปิดไฟไม่ติดเห็นหางห้อยดำอยู่

ส่องไฟฉายดูอ้าวไม่ใช่แล้วสิเป็นงูเหลือม
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นหลวงพี่บอกก็ไม่อะไรนะ

หกโมงเช้าฟ้าสว่างกลับมาดูอีกที
งูหายไปแล้วและที่เห็นตัวอ้วนแบบนั้น

เพราะตอนนั้นหลวงพี่ก็ไม่ทันได้สังเกต

แค่คิดก็หวาดเสียวแล้วครับ